ยายร่ำให้ถูกสองสาวแสบฉกเงินเกือบหนึ่งแสนบาท

บอกพระภูมิเจ้าที่ค่ะขอให้จับตัวสองสาวแสบนี้ให้ได้
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ เอามาขโมยไปเอาตังไป
ให้หลานให้ได้เด้อ ตาก็ได้ยายก็ได้ ตามไปเอามาขึ้นมาให้ได้เด้อ คุณตาวิเชียนกับคุณยายเจียมค่ะ
เป็นชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเนี่ยเห็นไหม
นั่นคือด้านหลังร้านของคุณตาคุณยาย
เนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วต้องจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอะ
โดยเฉพาะฝั่งคุณยายนะคุณยายเจียมเนี่ยถึงขั้นหลั่งน้ำตานี่นี่

คุณนึกออกไหมว่าเขาก็ไม่รู้จริง
คือเงินที่หายไปมันก็จำเป็นที่จะต้องเอามาไว้จ่ายค่าของ
แล้วที่สำคัญคือจะทำยังไงได้คนวัยนี้เนอะ
สุดท้ายก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะพึ่งพาทางใจไปก่อนก็ยังดีเนาะ
คือขายของเนี่ยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทสองบาท
รู้ไหมคะว่าไอ้เงินนับแสนเนี่ยเกือบแสนเนี่ย
คือปกติแล้วเนี่ยคุณยายคุณตาเนี่ยจะไปซื้อของจากร้านค้าส่ง
ร้านค้าส่งแล้วก็เอามาขายในร้านตัวเองคือเบตเตอร์เล็ตแบบนี้ค่ะ
แล้วจะต้องจ่ายเงินทุกสิบห้าวัน

แล้วถามว่าหลังจากนี้รอบนี้สิ้นเดือนนี้จะเอาเงินจากไหนไปจ่าย
ยายบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันจะหาเงินจากไหนไปจ่ายเขานะคะ
ตอนนี้เครียดมากเลยเครียดจริงค่ะ
ทีนี้ทีนี้คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของสองสาวแสบนี้หน่อยค่ะ
ต้องใช้คำว่าเตรียมการมาเป็นอย่างดีและแบ่งหน้าที่กันทำเป็นอย่างดีเลยนะฮะ
นี่ดูจากดาวพลูโตก็รู้ว่าตั้งใจมาก่อเหตุ
ลองดูหน่อยผู้ก่อเหตุสองคนเห็นไหมลูกศรสีแดงชี้ค่ะ

นั่นน่ะคือก้มแล้วเสื้อส้มฉกกระเป๋าเงินแล้ว
แล้วก็ไปเอาเงินในกระเป๋าประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาท

เดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อนที่นั่งน่ะคือยายถูกไหม ใช่

ใช่ค่ะคุณตาวิเชียนกับคุณยายเจียม
ข้างหน้าเบี่ยงเบนคุณตาคุณยายอยู่ตรงนั้นแหละ

คือเสื้อดำอะเห็นไหม

ทำเป็นไปเลือกรองเท้านักเรียนชุดนักเรียน

ทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมานะฮะ

จังหวะนี้เอาแล้วเสื้อส้ม

ค้นกระเป๋าใบนั้นได้เงินไป

จากนั้นมันทำไงโยนกระเป๋าไว้ที่เดิม
ให้คุณยายคุณตาไว้ดูต่างหน้า

ขี่จักรยานหลบหนีไปเลยทีนี้
ตำรวจโรงพักนางรองบอกว่าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
ก็หลักฐานชิ้นสำคัญก็คือชิ้นที่เราได้ดูนี่แหละ

ต้องเอามาเชื่อมต่อกันจุดที่เส้นทาง

กล้องวงจรปิดมันมีแต่ในร้านหลังจากนั้นพอออกจากนอกร้านมันไม่มี
ก็เลยไม่รู้ว่าเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีมันไปทางไหนอย่างไร
แต่เราก็เชื่อลึกว่า ไม่พ้นความสามารถของตำรวจสพนางรอง
เราจะรอติดตามผลงานของตำรวจนะคะ
เห็นใจนะคุณตาคุณยายกว่าจะได้เงินสักบาทสองบาทขายของแบบนี้
แล้ววางแผนมานะคือก็นึกออกมาทำงานเป็นทีมอะ
คงรู้นะดิฉันเชื่อแบบนี้นะน่าจะรู้ว่าร้านนี้มีตากับยายอยู่
ใช้วิธีคนนึงอะตาหานั้นไม่เจอบ้าง
หานี่ไม่เจอบ้างมาช่วยหาหน่อยอีกคนนึงได้จังหวะไงโอ้โห

แล้วก็ต้องเตือนพี่น้องชาวนางรองบุรีรำด้วยนะครับ
เพราะไม่รู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้จะไปก่อเหตุกับร้านอื่นอีกหรือเปล่า
ต้องใครเห็นช่วยแจ้งบ่อแสได้